พูดถึงเรื่องของสภาพอากาศฤดูร้อน
ลูกแรกผ่านไปแล้วระลอกแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวเขาบอก
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเข้ามาอีกหนึ่งระลอกนะคะ
พื้นที่ไหนบ้างที่จะได้รับผลกระทบรุนแรงมากน้อยแค่ไหน
ติดตามพร้อมกันรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับผ่านพ้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับการเตรียมรับมือเรื่องของพายุฤดูร้อนรอบแรกนะครับ
กรมบุตุได้มีการประกาศเตือนมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา

แต่ว่ายังไม่หมดนะครับรอบต่อไปกำลังจะมานะครับ

เพราะว่านอกจากจะมีฝนที่เกิดจากการที่อากาศเย็นเข้ามาปะทะแล้วเนี่ยนะครับ

เป็นกลุ่มฝนที่ขณะนี้กำลังก่อตัวอยู่แถวบริเวณฟิลิปปินส์ครับ

ค่อยเคลื่อนตัวเข้ามายังเมืองในของเรา
แน่นอนครับก็จะมีผลต่อเมืองไหนของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
นี่คือลักษณะของปัจจัยที่ส่งผลในช่วงที่ผ่านมานะครับ

หลังจากนี้ก็จะค่อยถอยร่นกลับไปนะครับ
เช่นเดียวกับอากาศเย็นที่ตอนนี้ก็ออกไปจากเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
แต่ว่าจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับก็พบว่าในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับ
อากาศเย็นระลอกใหม่ก็จะค่อยมีการแผ่ลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราครับ

จะเป็นการแสดงลักษณะของฝนที่มีการคาดการณ์ว่าจะตกวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้อีก
ระลอกหนึ่งนะครับนี่คือบริเวณตอนบนหลังจากนั้นฝนก็จะหายไปนะครับ

สังเกตว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
หลังจากที่มีฝนตกเข้ามาแล้วก็ทำให้อากาศเย็นลง
อุณหภูมิก็จะค่อยเริ่มสูงขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับอย่างที่บอกไปแล้วครับว่า
อากาศที่ค่อยเข้ามามีบทบาทเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของความชื้นที่ค่อยมาเติมเต็ม
ก็จะทำให้เกิดเรื่องของหมอกเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

เดี๋ยวไปดูภาพต่อไปก็จะพบว่าลงมาอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงกลางสัปดาห์นะครับมาพร้อมกับกลุ่มฝน
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคาดการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือกระแสลมนะครับที่จะค่อยพัดเอากลุ่มฝนมานะครับ
ซึ่งกลุ่มฝนหลังจากนี้ครับนี่คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับ
หลังจากนี้ครับจะค่อยมีการเขยิบเข้ามาถึงตรงนี้ช่วงประมาณวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
แล้วก็มากระจายตัวในบริเวณตอนกลางประเทศไทย

ใครที่ต้องใช้ชีวิตกลางแจ้งติดตามสภาพอากาศด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ